และด้วยพระเมตตาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้านะครับที่ทรงงานด้านของการส่งเสริมการศึกษามาโดยตลอด
ในวันนี้ไทยรัฐทีวีเองจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับโรงเรียนพระราชดำริศูนย์ครูใต้ที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะครับ
โรงเรียนที่เด็กและคุณครูเรียกว่าโรงเรียนของแม่ฮะ
ติดตามได้จากคุณสุพัตราศรีปัชฉิมลงพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
เชิญครับ เด็กที่นี่หลายคนก็สูญเสียก็คือพ่อเสียชีวิตบ้างแม่เสียชีวิตบ้าง

ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์แล้วก็

เราก็ให้กำลังใจกัน

แล้วก็อยากจะช่วยเหลือ

ความเจ็บปวดนะคะมันมัน

มีอะไรให้เขาได้ก็จะให้

ครูเกตกนกแก้วขาวเข้ามารับ
ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนพระราชดำริ

แม้ว่าครูจะมีโอกาสเลือกโรงเรียนขนาดใหญ่

ไปด้วยความรักที่มีต่อลูกศิษย์
ครูจึงเลือกที่จะสอนในโรงเรียนเล็ก

พระบรมราชินีนาฏในรัชกาลที่เก้า

ในพื้นที่เกิดเหตุความรุนแรง
ได้เข้าถึงการศึกษา
ไม่ต่างจากครูเพชรัตน์เอกจิต
ครูประจำชั้นปฐมศึกษาปีที่หก

มุ่งหวังที่จะเป็นผู้ให้ความรู้
กับเด็กในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ซึ่งต้องเผชิญกับเหตุความรุนแรง
และความสูญเสียในครอบครัว

แล้วก็คิดว่าตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่ง

เขาก็จะพลิกเปลี่ยนชีวิตจาก
จากที่อยู่ที่จุดที่เขาต้องสูญเสีย
เขาจะได้มีแรงเสริม

และแนะชี้แนวทางที่ดีให้กับเขาได้ค่ะ
โรงเรียนพระราชดำริศูนย์ครูใต้

เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อปี สองพัน

จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก

ห่างไกลออกไปจากหมู่บ้าน

เก้า นำความปราบปลื้มมาสู่ราษฎรและครู

นักเรียนในพื้นที่เกิดเหตุความรุนแรงเท่านั้น
ที่นี่ยังเป็นบ้านที่ปลอดภัยของคุณครู

ถ้าได้มาทำงานที่นี่
มา
รับใช้คือ มาดูแลโรงเรียนที่ท่านพระราชทานให้
ก็ถือเป็นเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วที่ว่า
เป็นโอกาสดีๆในชีวิตนะคะ สุภัตราศรีปัจฉิม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ก็นับเป็นพระมหากรุณาที่คุณอันสูงสุดนะครับ